พูดถึงงานแต่งดิฉันมีเรื่องมาเมาส์ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องงานแต่งค่ะเราไปค้นประวัติกันมาค่ะ
เพราะว่าดาราแต่ละคนแต่งอลังการงานสร้างมาก
ขอดูความเวอร์ให้เป็นบุญตาหน่อยดีกว่าพี่แจ๊ค
จากคุณชมพู่กับคุณน็อตจำได้ไหมคะตอนนั้นอลังเวอร์นะคะ
ขันหมากเธอสินสอดทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดล้านบาท
ใช่ค่ะรถเบนท์แห่ขันหมากมาเท่าไหร่พี่แจ๊ค

ค่าดอกไม้ประดับงานแต่งหลักล้าน สาม ชุดฉลองวิวาสนนราคารวมแตะ สิบ ล้านบาท
แขกเรือคนมาทั้งในและนอกวงการคนในแวดวงธุรกิจตอนนั้นนะคะ
แต่ตอนของคุณชมพู่เนี่ยทำให้เป็นมีกระแสฮิตในการใส่รองเท้าผ้าใบหลังจาก after party
เป็นเจ้าแม่คนเริ่มเลยละกัน
ก็ถือว่างานใหญ่บึ้มมากจริงนะคะเพื่อนเจ้าบ่าวหล่อมาก
ชุดแต่งงานเนี่ยมาชิวเลย
ชุดนะฮะได้แก่ชุดไทยงานมั่นชุดไทยตอนรดน้ำสัง
ชุดในงานฉลองวิวาสามชุดนะครับ

บ้านนี้เน้นชุดนะแล้วก็ชุดอัปเตอร์ปาร์ตี้อีกหนึ่งชุดด้วยค่ะ
มาที่คู่นี้นะคะคุณเนยโชติกาแล้วก็คุณอาร์มจันสิริซึ่งรวยเวอร์นะคะ
เจ้าสาวชอบดอกลิลลี่มากค่ะก็เลยทำให้เจ้าบ่าวไฮโซอาร์มเนี่ยค่ะ
เนรมิตทั้งงานเนี่ยค่ะคุณดอกลิลลี่มันแพงมากนะ
ต้องบอกว่าหลักเท่าไหร่อันนี้เป็นภาพตอนที่เขาขอแต่งนะคะ
งานมั่นเป็นชุดไทยงดงามสองชุดนะคะชุดแต่งงานแบ่งออกเป็นสามชุด
แถลงข่าวนะคะ๑ชุดและชุดในงานแต่ง๑ชุด
ก็ราคาก็เฉียดจะสิบล้านเหมือนกันเถอะ

คู่สุดท้ายที่เลือกมาฝากคุณผู้ชม คู่แจ๊กกะลีนใช่ไหมคะ

ความอลังการของคู่นี้ต้องยกให้กับทีมงานของเขา
เป็นงานแต่งแบบสร้างสรรค์แบ๊วด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็ let it go กันไปเลย
เป็นเรื่องโปรดอย่างที่บอกไปว่านิวเคลียร์เขาชอบดูการ์ตูน
บ่าวก็เลยทุ่มไม่อ้านเนรมิตห้องจัดเลี้ยงโรงแรมให้กลายเป็นประสาทหิมะ

แต่ว่าดูเป็นแบบแรงบันดาลใจเก๋แล้วกันนะคะ
เหมาะสมส่วนพวกเรายังโสดนะคะก็จีบกันได้ไม่เกี่ยวกันค่ะ